มีอยู่คนหนึ่งมารอคุณผู้ชมแล้วนะฮะ

ใช่ค่ะ สบายๆ เพลินๆ ใช่ไหมคะ เพลิน

เมื่อช่วงเช้าบอกให้ผมไปดูว่าฝนตกหรือเปล่า

สตูดิโอไทยรัฐนะครับสบายๆเหมือนกันนะครับ

สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับผม

ทำการทำงานแล้วก็เพลินด้วยนะครับ
ที่สำคัญที่สุดครับทำงานแล้วจะเล่นเกมเพลินเกินไปนะครับ
อย่างรายนี้เชิญชมได้เลยครับ
อ้าวอ้าวอ้าวอ้าวทำงานได้แล้ว
เริ่มทำงานยามเช้าแบบนี้

อย่ามัวแต่เล่นเกมเดี๋ยวหักเงินเดือนนะคะ

บ หนูไม่ได้เล่นนะหนูทำงาน

ไม่ได้นะไม่ใช่ไม่ได้เล่นเลย Nope.
แหมทั้งเจ้านายและลูกน้องต่างคนต่างรวดเร็วจริงๆ
ถึงคลื่นจะแรงขนาดไหน
ถ้ามีเจ้านายพาเราไปเราก็จะข้ามผ่านพ้นไปให้ได้
โอ้โห ทั้งคนทั้งหมาครับ

แม่แต่ละคนนะครับเทคนิคพิเศษนะครับ
ขี่คอนั่งแล้วก็ไปต่อ
สุดยอดจริง

พี่ยีราฟผมอยากให้อาหารนะ
แต่ว่าผมหวาดเสียว

ยาวไปแขนยกแขนแรง
เร่งเร่งเร่งนิดเร่งนิดซ้ายขวาซ้ายขวา

ขอเล่นด้วยอย่าตกใจ
ส่วนน้องช้างอยากสนุก

ไก่งวงมาแล้ว
เป็นไอเดียทางเลือกใหม่นะครับ
เป็นการนำเอาเครื่องตัดย่า
ดัดแปลงออกแบบเป็นเครื่องพ่นน้ำ
งานนี้ก็สามารถทำงานหลายอย่าง
ได้มากขึ้นครับปล่อยพ่นน้ำไปคนก็เดินเก็บย่า
เก็บผักไปเจ๋งจริงๆถ้าเป็นแบบนี้นะ
ทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ
เวลาที่สุด